เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย เราไม่ได้ต้องการที่จะไปเอาเป็นเอาตายกับเจ้าหน้าที่หรือโรงพยาบาลที่เกิดเรื่องขึ้นตรงนี้นะครับแต่ว่ามันต้องเกิดการรับผิดชอบบ้าง นะครับเพราะถ้ามันขั้นตอนมันไม่ผิดพลาดอะไรเลยเนี่ย น้องเขาจะเสียชีวิตได้อย่างไรน้องเขาจะสำลักน้ำคร่ำได้อย่างไรนะครับวันนี้เนี่ยเราต้องเอาสิ่งตรงนี้มาเป็นอืมบทเรียนนะครับต้องมีการตั้งกรรมการสอบนะครับไม่ใช่จะมาบอกว่าสอบถามแล้วมันทุกอย่างมันมัน ถูกถูกถูกหมดอย่างเงี้ยครับถ้ามันถูกหมดแล้วครับ
เขาจะอยู่ในสภาพอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับถ้าเกิดสมมติว่าทางโรงพยาบาลหมอสูไม่มีไม่พอเนี่ยวันนี้อาจจะต้องขอกำลังเพิ่มไหมเพราะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมง